หน้าระวังนะจะไม่เหลือแล้วนะอาหารปลาเปลืออะไรเนี่ยป ระเทศไทย Import มาเมืองไทยหมด
ผ่อนหมดแล้วนะ อ่า魚とか日本料理は。

One, two, three. Okay. Thank you so much. ขอบคุณครับ
นึกถึง ไม่เรียกเรียก
เต้นผิด One two three.

ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ

ไก่ครับ
เก้า เอาแปด
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ

มาแล้วค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ

โอเคขอบคุณนะครับ รอแป๊บนึงนะครับรอแป๊บนึงนะครับ นะครับ สื่อรอก่อนครับ

มาแล้วครับมาแล้วครับ เป็นกำลังใจให้ลุงตู่นะคะ
ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
ไอ้มา
อยู่ป้ายเลยครับ

ไม่ต้องตกงานใช่ของพวกเรา
ตรงนี้ขอ
ขยับหน่อยนะครับ